แต่พูดถึงเรื่องแม่น้ำโขงก็คิดถึงภาคอีสานนะครับ

ไปเช้าแบบนี้ไปสูตรบรรยากาศบ้านทุ่งนะครับ
แล้วก็ไปฟังดนตรีให้ดังสนั่นลั่นทุ่ง
โอ้ สบายใจกันเลยนะครับ
เป็นเสียงดนตรีที่เขาบอกว่า
มีทั้งเสียงพินเสียงแคนเสียงโปรงลาง

นี่ต้องจับมือให้มั่นเลยนะ

ไปฟังกันเช้าๆแบบนี้คุณผู้ชมได้สดใสกันนะครับ ค่ะ กะครูให้เล่นทุกอย่างกะบางอย่างก็เล่นกลองกับอย่างบาง
ย่างก็เล่นโปงลางกับพิณ กับ นี่แก๊งตัวจิ๋ว

มากันหลายคนและบรรยากาศดีนะคุณนะ

เป็นวงดนตรีน้องใหม่มาแรงแซงโค้ง

นะครับสำหรับวงดนตรีของเด็กโรงเรียน เล็กใน ทุ่ง กว้างน่า รัก มาก
ตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
ที่ตั้งวงบันเลงเพลงถ้ำกลางธรรมชาติ
เสียงดังไพเราะสนั่นลั่นทุ่งแบบนี้นะ ฮะ ค่ะ

สมัยที่อยู่ตามท้องทุ่งนะ
แล้วมีดนตรีมีเพลงมีแคนมีอะไรอย่างนี้โปรงลางนะเนอะ
คุณคิดไหม ย้อนกลับไปแบบว่าสมัยอยู่บ้านนอก

คือมันเป็นบรรยากาศที่บรรยากาศข้างนอกก็ได้
เสียงเพลงที่ได้ยินก็เข้ากันอย่างนี้

ครูลี่ก็คือคุณครูพิชัยอุ้ยเหงานะครับ

ครูก็บอกว่าเนื่องจากปัจจุบัน
มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสังคม
จึงรู้สึกเป็นห่วงเด็กและเยาวชน
เกรงว่าวิถีชีวิตรากเง่าและความงดงามของชนบทจะเลือนหาย
นำความรู้ประสบการณ์ที่เคยผ่านการเล่นดนตรี
ร้องเพลงมากว่า ยี่สิบ ปีของครูลี่เนี่ย

ภายในสวนของตัวเองท้องทุ่งของตัวเอง
โดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ
โดยทุกเย็นก็จะใช้ท้องทุ่งนาป่าเขาลำทานเป็นห้องซ้อม
ห้องซ้อมธรรมชาติเขาเรียกแบบนี้
เพื่อให้นักดนตรีตัวน้อยได้ซึมซับกับบรรยากาศที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติจริง
นี่ชอบน้องเสื้อเขียวเนี่ยเต้นเก่งนะฮะ
ขณะที่นักดนตรีตัวน้อยบอกว่าเป็นบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยบอก
มีความสุขครับแล้วก็สนุกกับการได้มาเรียนดนตรีที่โรงเรียนเล็กในทุ่งกว้าง
โตขึ้นนะครับผมก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียง
ฟังคำพูดของเด็กๆกันหน่อยไหม ครับ ฟังกันหน่อย กะครูให้เล่นทุกอย่างกะ บางอย่างก็เล่นกลองกับอย่างบางอย่างก็เล่นโปงลางกับพิณ กะมักอยู่ครับ มักบ่ มักหยังหลายที่สุด มัก
โปงลางกับพิณครับ ก็พอ
มันเสียงมันม่วนครับ ระแวงดีครับ มันม่วนครับ บางร่างก็เล่นปิ้งครับ
อะไรนะ ผู้ให้เรียนทุกอย่างคุณครูโอ้ย ปรับเสียงปรับภาษาก่อน
ครูให้เล่นทุกอย่างเลยบางทีก็คือจำเครื่องดนตรีไม่ได้นะ
เป็นว่าคุณครูให้เล่นทุกอย่างเลยเล่นแล้วก็มีความสุขดี
เพราะว่าเสียงภัยร้อดี
บางทีก็เล่นโปรงลางบางทีก็เล่นพิน
พินนะฮะเพราะว่า
เพราะว่าวงดนตรีนี้นะเขามีทั้งโปรงลางมีพินมีแคนมีกลองนะครับ
ทำจากเศษไม้แล้วก็เป็นเศษวัสดุด้วยนะคุณ
มาประยุกต์ใช้แบบนี้นะครับแล้วก็ประกอบกับไวโอลินก็มี
กีต้าก็มีถือว่าเป็นการประยุกต์ไง
เมื่อสักครู่เห็นมีอูคูเลเล่ด้วย เออมีอูคูเลเล่ด้วย
เป็นการประยุกต์ผสมผสานกันนะคะสำหรับดนตรีตะวันออกและตะวันตก
โรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างของอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์เขานะครับ
โอ้โหมีการเอาเพลงของน้องลงในโซเชียลด้วย
ฟังเต็มเลยนะคะสำหรับความสามารถของเด็กนะ
ไปกดไลค์กันหน่อยเขาจะได้ให้กำลังใจนะ
เป็นการให้กำลังใจเขาเพราะว่าบางคนบอกว่าอยากจะเป็นนักดนตรี
ใช่ จะได้รู้สึกภาคภูมิใจมีคนดูเราด้วย
แล้วเขารักท้องถิ่นด้วยชอบครับ ค่ะ